มาอีกคู่นึงแล้วกันนะคะแต่คู่นี้ก็เป็นสาย healthy หน่อยแล้วกัน
ซอฟต์นะคะเบาไม่รุนแรงนะจ๊ะ
คุณหญิงรัฐาแล้วก็ตุลตุลยเทพ
คู่นี้หลายคนบอกเลยว่าโอ้ยเห็นภาพทั้งคู่เนี่ย
ออกกำลังกายกันเยอะมากเลยจนได้ชื่อว่าเป็น
คู่รักสายเฮลตี้ไปแล้วนะดูแลสุขภาพกันเป็นประจำ
ล่าสุดในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของหญิงรัฐาค่ะ
เจ้าตัวนะก็ขอควงแฟนนุ่มมาอัปเดตเรื่องความรักกันหน่อยนะ
ว่าทุกวันนี้ชีวิตก็แฮปปี้ดีค่ะ
แม้จะมีทะเลาะกันบ้างก็ตามภาษาคู่อื่นก็เหมือนกันนะคะ
แต่ก็มีการปรับจูนกันได้ส่วนข่าวดีงานวิวานั้นนะคะ
คือเขามีข่าวลืมมาว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการแต่งงานกัน
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าด้านฝ่ายหญิงเองคุณหญิงรัฐา
ของเงียบไว้ก่อนแล้วกันนะให้ฝ่ายชายพูดดูสิจะว่ายังไงคะ
ปีนี้ก็หลายคู่ก็แต่งงานกันเนอะ
แต่เราก็ไม่อยากไม่อยากรีบ
คือคุยกันเรียกว่าคุยกันอยู่ตลอด
ครับแต่ก็ยังหาดูเวลาที่มันเหมาะสม
ไม่พูดหญิงวันนี้หญิงจะไม่พูดอะไรเลย
ของพี่เจนเหรอคะก็น่ารักอะ
เราเห็นเราแบบเออดีใจกับพี่เรา
แต่ว่าถามว่าสไตล์เราแบบนั้นเราไม่ใช่สไตล์นั้นเนาะ
เรียกว่าเดี๋ยวเรา ขอเวลาศึกษางานคู่อื่น
เดี๋ยวปีหน้าพอไหม
พร้อมแต่งหรือยัง ปลายปีก็ได้

ก็พอมีเวลาอยู่ ก็น่าจะเตรียมตัวทัน
ถ้าคุยคุยเล่นคุยอย่างนี้ก็

จริงแม่กดดันแม่ไม่ได้

มองอนาคตไหมคำนี้จะได้ยินบ่อยมาก
หยอกเอิญกันน่ารักเชียวนะคะอิจฉาจริง
บอกก็รู้ว่าคู่รักนะคู่นี้แฮปปี้จริงนะคะ
แล้วก็ผลงานของน้องหญิงเนี่ยหญิงรัฐานะคะ
ก็จะมีผลงานเพลงด้วยนะคะ
รวมถึงก็มีซิตคอมอะไรต่างมากมายนะครับ
ก็รอติดตามเธอผลงานของเธอต่อไปกันแล้วกันนะจ๊ะ